ที่อำนาจเจริญครับกลุ่มวัยรุ่นที่เอาท่อนเหล็กไปไล่ตีคู่อลิในปั๊มน้ำมันอะ
ตำรวจจับได้แล้วนะนะครับล่าสุดก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีข้อหาเสพยาด้วยนี่ครับที่อุ้ยอุ้ยท่อนเหล็กแล้วนะ
ไล่ตีกันแบบนี้เลยครับนี่คือภาพที่ผู้เห็นเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้เสียหายเข้ามานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
จู่วัยรุ่นนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งพาพวกมาประมาณสิบคนได้เอาท่อนเหล็กไล่หัวตีตีตีตีแล้วหนีไปฮะ
วันนี้ตำรวจสพลืออำนาจครับตามจับกลุ่มวัยรุ่นที่ถือท่อนเหล็กนะครับ
ไล่ตีอีกกลุ่มเอาไว้ได้แล้ว ชื่อว่านาย จริศักดิ์ชาวเวียงอายุ ยี่สิบ ปี
เจ้าตัวยอมรับว่าผมทำจริงครับแต่จำคนผิดคือคิดว่ากลุ่มนั้นเป็นคู่อลิที่เคยหมางกัน
เอ้า แล้วหวดไปซะไม่ยั้งเลยตำรวจดูท่าทางแปลกๆครับก็เลยจับตรวจปัสสาวะแน่นอนฮะ
โอ้โหสีม่วงอย่างที่โปรยไปเลยนอกจากนี้ยังจับผู้ก่อเหตุได้อีกเจ็ดคน
ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีทั้งนั้นเลยครับตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายแล้วก็ข้อหาประพฤติตนวุ่นวาย
หรือครองสติไม่ได้อยู่ในที่สาธารณะพกพาอาวุธก็คือท่อเหล็กนะครับ
ไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ยังไงเนี่ยตำรวจจะควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งศาลนะครับเพื่อขอพิจารณาบทลงโทษต่อไปครับ